ซึ่งเป็นผู้อำนวยการแขวงทางหลวงประจวบ
ถึงสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้น
ที่บริเวณถนนเพชรเกษมแล้วก็ทำให้
การจราจรตอนนี้ไม่สามารถที่จะเคลื่อนตัวได้นะครับ

ครับ ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับ บนถนน เพชรเกษมครับ ตอนนี้จุดที่หนักที่สุดตอนนี้คือที่อำเภอบางสะพานครับ สายเพชรเกษมครับผมประมาณกมสามร้อยแปดสิบห้าถึง ครับ
ครับ ครับที่น้ำท่วมทางไม่สามารถสัญจรได้ทั้งทั้งสองฝั่ง
ทั้งฝั่งเข้ากรุงเทพกับฝั่งลงใต้เข้าสัญจรไม่ได้เลยครับ
ครับ ล่าสุดมีรายงานว่าบริเวณคอสะพานรู้สึกจะมีปัญหา ครับผม

ฝั่งขาล่องฝั่งขาลงใต้ครับ ครับ

ถ้าน้ำแห้งก็คงต้องเบี่ยงการจราจร
ไปใช้ใช้ฝั่งขาขึ้นเบี่ยงให้รถวิ่งสวนเลน
เราจะได้สัญจรกันได้ครับ ครับ
ตอนนี้ระดับน้ำเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เริ่มลดลงแล้วฮะเริ่มลดลงลดลงนิดหน่อย
แต่ฝนยังตกอยู่ครับ ครับผม ครับ ในช่วงในเรื่องของการช่วยเหลือรถที่ไปติดอยู่บนท้องถนนตอนนี้มีการดำเนินการไปมากน้อยแค่ไหนแล้วครับท่านผอ.
ครับ ตอนนี้ผมพยายามประสานทุกทุกหน่วยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ พื้นที่น้ำท่วมมันกินบริเวณกว้างจริงทั้งเข้าไปในตัวอำเภอบางสะพานด้วย แล้วก็ทาง ทางที่ติดอยู่บนเพชรเกษมเนี่ย รถก็ไม่สามารถเข้าไปช่วยได้ ครับ
เพราะรถติดมากครับ เข้าเข้าไปไม่ถึงพยายามเข้าไปอยู่ครับ เอารถหกล้อทั้งหกล้อทั้งสิบล้อวิ่งเข้าไปลุยเข้าไปก็ยัง ยังเข้าไม่ถึงครับ ครับ อืม
ตอนนี้ พยายามเข้าไปแล้วก็ประสานกับผู้ที่ติดอยู่ข้างในอยู่ตลอดว่า ทางเจ้าหน้าที่กำลังเข้าไปช่วยครับ ปริมาณรถที่ติดนี่มากน้อยแค่ไหนครับผอพอที่จะประเมินได้ไหมครับ

สะพานขาดหลายจุด คงต้องเช็คข้อมูลจากทางหลวงชนบทอีกทีหนึ่ง แต่ว่าถ้าถ้าถ้าน้ำเพชรเกษมลดเนี่ย ลดลงรถวิ่งได้ก็สัญจรได้ครับ สัญจรได้ครับก็อาจจะเบี่ยงการจราจรตรงคอสะพานอย่างเดียว ครับ ครับครับครับ อืมครับ งั้นต้องรอให้ระดับน้ำลดก่อนนะฮะถึงจะมีการ
ใช่ครับรอระดับน้ำลดก่อนใช่ครับใช่ครับ
ผมแต่ตอนนี้เริ่มลดแล้วฮะยืนยันว่าเริ่มลดลงละ
ครับ ที่มีรายงานว่ามีคนติดอยู่ในรถตู้
มีคนติดอยู่ใน บนหลังคาของรถบรรทุกตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สถานการณ์ล่าสุดท่านผอพอจะทราบไหมครับ
ผมผมไม่ทราบเลยครับเพราะว่าผมก็ติดอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูข่าวเลย ครับ ครับ
แต่ก็พยายามเข้าไปช่วยตรงตรงจุดที่ติดให้ที่ลึกที่สุดนะครับ
ยังเข้าไม่ถึง ครับ ครับ ครับ เอาละครับ
ขอบคุณมากครับผอครับ ครับผออภิชาติ ครับผมครับผม
ชันธัญญาพรธัญกรนะครับเป็นผู้อำนวยการแขวงทางหลวงประจวบนะครับ
ซึ่งก็ยืนยันว่าตอนนี้ทางด้านคอสะพานซึ่งเป็นขาล่องตอนนี้
คอสะพานขาดไม่สามารถที่จะสัญจรได้แต่ว่าถ้าระดับน้ำลดคงจะต้องเบี่ยงไปใช้
แบ่งเส้นทางในช่วงของขาขึ้นนะครับ มากรุงเทพมหานครยังสามารถที่จะใช้ได้นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ต้องรอระดับน้ำลดลงก่อนซึ่งผอยืนยันว่าตอนนี้ระดับน้ำก็เริ่มลดลงเรื่อยๆแล้วนะครับ